มีเรื่องมาเตือนภัยคุณผู้ชมนะคะซึ่งเกิดขึ้นหลายพื้นที่
แต่ว่าที่แรกที่จะพาไปดูคือที่อุบลราชธานี
ก็มีคนร้ายแฝงตัวเป็นพนักงานเก็บค่าน้ำค่ะ
เคาะประตูบ้านตระเวนเก็บค่าน้ำ
บอกว่าทำแบบนี้เพื่ออำนวยความสะดวก
แต่ว่าล่าสุดต้นสังกัดอย่างการประปาส่วนภูมิภาค
ออกมาบอกแล้วนะคะว่าไม่มีนโยบายให้พนักงานทำแบบนี้เด็ดขาดค่ะ
การประปาส่วนภูมิภาคสาขาอุบลราชธานี
วันนี้ก็ออกมาเตือนผู้ใช้น้ำในเขตพื้นที่รับผิดชอบ
บอกว่าให้ระวังมิจฉาชีพเก็บเงินค่าน้ำ
ยืนยันว่าการประปาส่วนภูมิภาคไม่มีนโยบาย
รับชำระค่าน้ำปลาปลานอกสถานที่
หากมีผู้ไปเรียกเก็บตามบ้าน
ก็ให้สันนิษฐานเลยนะคะว่าเป็นกลุ่มมิจฉาชีพ
ก่อนที่จะชำระก็ควรที่จะถ่ายเอกสารสำคัญ
หรือว่าทะเบียนรถไว้นะคะเพื่อตรวจสอบแล้วก็ป้องกันการเกิดปัญหาด้วย
นายคมสรรบุญเอี่ยมผู้จัดการประปาส่วนภูมิภาค
สาขาอุบลราชธานีบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ของการประปาได้ออกไป
ระงับการจ่ายน้ำของผู้ใช้น้ำรายหนึ่ง

ก็นำใบเสร็จรับเงินการชำระค่าน้ำ
มายืนยันให้เจ้าหน้าที่ดู
แต่ปรากฏว่าเป็นใบเสร็จที่ไม่ถูกต้อง
เป็นใบเสร็จที่มิจฉาชีพทำขึ้นมาเอง
ซึ่งพบพฤติกรรมแบบนี้มาแล้วสองครั้ง
ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาค่ะ